น้องซายลองเล่าให้ฟังหน่อยว่าจุดเริ่มต้นเลย ที่เราได้เจอกับลุงหวินแล้วก็รู้จักลุงหวินเนี่ย
เมื่อไหร่อะไรยังไง ตอนเดือน พฤษภาคมค่ะ
ต้นเดือนพฤษภาคมพฤษภาปีปีหกสี่ค่ะปีหกสี่นะอ่า
พฤษภาปีหกสี่เมื่อกลางปีกลางปีหกสี่นะฮะเป็นยังไงวันนั้น
วันนั้นหนูก็ไปเล่นกับน้องตูนปกติค่ะ ก็มีเพื่อนตูน ค่ะ ก็คือนี่ที่นั่งอยู่นี่ อ่า
ตูนอยู่หมู่บ้านเดียวกับลุงวินใช่ไหมครับ อ่า ใช่ค่ะ
พอไปเล่นด้วยกันด้วยใช่ไหมคะทีนี้ลุงแกก็ติดต่อน้องตูนมาว่า
ให้หาสาวให้หน่อย หาสาวให้หน่อยเดี๋ยวให้ค่าหมูกระทะ
เหรอ จะให้เงินไปกินหมูกระทะกัน ใช่ค่ะ ลุงก็ติดต่อมาไงทักแชทมา คือ คือปกติเราเรารู้จักกันอยู่แล้ว
ก็เป็นลุงในหมู่บ้านนี่แหละอย่างนี้ใช่ไหม ใช่ค่ะแต่ไม่ค่อยสนิทเท่าไหร่
ว่ายังไงเออแล้วอยู่ดีดีเขายังไงลุงวินมาบอกตูนว่ายังไง
เห็นหนูบอกว่าแล้วลุงบอกว่าลุงวินลุงวินบอกหนูว่า
หาเด็กให้ลุงหน่อยถ้าได้ลุงจะให้ค่าหมูกระทะ
แล้วทีนี้พี่ซายเล่นกับหนูอยู่หนูก็เลยถามพี่ซายว่า
ตูนเอาเฟซอันเอื้อยให้เพิ่นได้บ่เพิ่นจะให้ค่าหมูกระทะ
เอาอะไรนะเอาเฟสเหรอ อ๋อ ค่ะ หมายถึงน้องถามหนูว่า
หนูเอาเฟสพี่ให้ลุงคนนี้ได้ไหมอ่าเพื่อเราจะได้เอาเงินมากินหมูกระทะ
แกว่าแกจะให้ตังค์กินหมูกระทะเราแค่เอาเฟสให้แกแต่แกก็เอาเงินให้แล้ว
แกบอกไหมแกจะให้เท่าไหร่วันนั้น แกก็บอกแค่ค่าหมูกระทะ
แต่แกให้เราพันหนึ่งเนอะวันนั้นน่ะ ใช่ค่ะ ให้มาพันหนึ่ง
คือวันนั้นพอตูนเอาเฟสของซายไปให้ลุงวิน ใช่ค่ะ
ก็เลยให้เงินพันหนึ่งใช่ค่ะพวกหนูก็ไม่คิดอะไร
ก็เลยเอาเฟสพี่ซ้ายให้ ให้เป็นเงินสดนี่แหละ ใช่ค่ะ
แล้วลุงวินแกบอกหลังจากนั้นมันอะไรที่ข่าวที่แกออกมาให้ข่าววันแรกเลย
บอกเอาวันนั้นสัญญาว่าถ้าให้เงินไปเนี่ยแล้วซายยัง กระซิบอยู่ข้างหูบอก
เดี๋ยวลุงไปรอหนูที่กระท่อมที่สวนยางพาราได้เลยนะแล้วเดี๋ยวหนูจะมาหา
น่าจะประมาณเดือนกว่าได้พี่ถึงถึงเห็นหน้าแกอะอืม
แล้วมีไหมที่บอกคืนวันกินหมูกระทะบอกว่าเดี๋ยวจะไปหาอะไรเนี่ย
พี่ขนาดนั่งใกล้หนูยังไม่ใกล้เลยขนาดแกเดินมาหนูยังเดินหนีเลยเดินตามมา
หมายถึงวันแรกที่เจอนะ ใช่ค่ะ แกแกก็รู้แล้วแกก็พยายามจะเดินตามเรา
แต่ว่าเราไม่ได้ไม่ได้เข้าใกล้เลย เราก็ไปไปกินหมูกระทะของเราเอง ใช่ค่ะ
ค่ะ ใช่ไหมเงินหนึ่งพันที่ได้ไปเราก็ไปไปกินอะไรของเราก็ว่ากันไป
แล้วหลังจากนั้นมันมันต่อเนื่องยังไงต่ออาศัย แกก็มาตื้อน้องตูนเหมือนเดิมว่า
ไหนเด็กที่จะหาให้ ก็เหมือนเดิมค่ะ ก็บอกว่า ถ้าอยากถ้าอยากเจอเขาเหรอ
ถ้าอยากเจอก็ต้องเอาเงินมาเดี๋ยวต้องไปซื้อหมูกระทะซื้ออะไรมากินกัน
ลุงค่อยจะได้เห็นหน้าพี่เขาอะไรประมาณนี้อืมก็เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยเรื่อย
ใช่ค่ะ แล้วแล้วทำไม ทำไมมันถึงกลายเป็น ที่แกบอกโอ้โหเป็นปีอะ
ปีกว่าเกือบสองปีหมดเงินกับทรายไปสองแสนเหรอ เรื่องมันก็เป็นแบบนี้เรื่อยๆอะพี่
อ่า มันกินหมูกระทะยังไงหมดเกือบสองแสน มันมีอย่างอื่นบ้างไหม
บอกค่าเทอมก็จ่ายให้ทรายใช่ไหม โอ้หมูกระทะสองแสนมันเวอร์มากค่ะพี่
มีใช้หนี้ใช้หนี้แทนทรายอีก เนี่ยที่แกบอกเงินต่างที่แกให้ทรายไปเนี่ย
นั่นหมายความว่าหลังจากนั้นพอเขาได้เฟสเราแล้วเนี่ย
เขาก็มีการติดต่อกับเราตลอดใช่ไหม ก็ติดต่อนะพี่แต่ส่วนมากหนูก็แบบช่วงนั้นอะ
คือหนูมาเล่นอยู่ที่บ้านน้องตูนตลอดเลยอืมแกก็จะแบบบอกน้องตูนถามว่าเห็นหนูอยู่นั่นไหม
แกก็จะแบบแอบมาดูตลอดมาดูมาหา มามาดูที่หน้าต่างบ้างหน้าต่างห้องบ้าง
แบบว่า หน้าต่างบ้านใคร หน้าต่างบ้านน้องตูนค่ะ มาตามเราเหรอ?
แค่แบบว่ามันเป็นทางผ่านไปทุ่งนาแก แกจะขับรถ รถ รถอีแตนใช่ไหมรถอะไรนะรถไถอะพี่ อืม
แกขับไปแล้วแกจะมาจอดไว้ข้างบ้านน้องตูนแล้วก็จะจอดลงมา มาดูว่าหนูอยู่นี่ใช่ไหม
อ่า ถ้าเห็นแบบมีสาวสาวเยอะอย่างนี้แกก็แบบว่าอยากได้ตังค์ไปกินเหล้าไหมล่ะ
หมายถึงถ้าไม่ใช่เราแกก็จะบอกกับกับสาวสาวคนอื่นอย่างเงี้เหรอ ถ้ามีหนูด้วย ถ้ามีหนูด้วย
ใช่หรือไม่มีหนูก็ช่าง แกก็บอกว่าอยากได้ตังค์ไปกินเหล้าไหมก็ให้น้องตูนไปเอาเหมือนเดิม
อ่าคือคือฟังเรื่องราวแล้วเนี่ยถ้าพี่สรุปอย่างนี้นะครับก็คือ ตั้งแต่วันแรกที่ เราได้ เจอกับลุงวิน
ที่ว่าให้เฟสไปเพื่อลุงวินจะได้ให้เงินไปกินหมูกระทะเนี่ยหลังจากนั้นลุงวินก็ได้เฟสของซายใช่ไหมครับ

แล้วเขาก็พยายาม ติดต่อเข้ามาทั้งทางข้อความก็มี หรือไม่ก็รู้ว่าทรายอยู่ที่ไหนก็พยายามไปดูพยายามไปหาก็มี

เพื่อหวังจะได้เจอเจอเรา เรามีพื้นที่ให้ ค่ะ

พูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง